ว่าตอนนี้เนี่ยคุณทัศนัยไปติดตามอยู่ที่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายแล้วนะคะ
เห็นบอกว่าประชาชนมาจับจองที่นั่งกันตั้งแต่บ่ายแล้วนะคะ
แล้วที่นั่งก็เต็มกันจะหมดแล้วด้วยนะคะ
เพื่อร่วมชมปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาคในค่ำคืนนี้ค่ะ
ไปติดตามได้จากคุณทัศนัยโค้ดทองกับทัศนัยไปทุกที่
รายงานสดจากอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย เชิญเลยค่ะ

คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมพามอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำโขง
ที่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายแห่งนี้นะครับ
เพื่อมาติดตามบริการเรื่องของบ้างไฟพญานาคให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ
แต่ว่าให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศข้างหลังผมก่อนนะครับ
ตอนนี้เนี่ยประชาชนรวมทั้งนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะฮะ
มาจับจองพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงยาวเหยียดครับตลอด
ริมฝั่งแม่น้ำโขงของอำเภอโพนพิสัยแห่งนี้นะฮะ
ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนแต่ว่าบางคนนั้นเดินทางมาตั้งแต่ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาแล้วนะครับ
เพราะว่าต้องการมาจับจองพื้นที่ที่ดีที่สุดในการชมบ้างไฟพญานาคในค่ำคืนนี้
ก็มีการเตรียมเรื่องของเสือมา
บางคนไม่ได้เอามาก็จะมาซื้อรวมทั้งร่มด้วย
แล้วก็มีการเอาข้าวข้าวเหนียวใส่กระติ๊บมานะฮะ
มากินกันเอากับข้าวมาด้วยเอาเสบียงมาด้วย
เพราะว่าต้องนั่งรอกันนานมากเลยในการที่จะรอชมบ้างไฟพญานาค
เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปคุยกันกับประชาชนที่มากันหน่อยนะฮะ

มาจับจองตรงนี้ตั้งแต่กี่โมงแล้วครับ

ทำไมเราถึงมีความตั้งใจแล้วก็ทนที่จะมาจับจองพื้นที่ตรงนี้ครับ
ก็เพื่อที่จะมาดูบ้างไฟพญานาคนะคะ
เราเชื่อและศรัทธามากน้อยแค่ไหน
ก็ตามที่เคยได้สัมผัสเคยได้รู้จักมาก็คือเต็มร้อยค่ะ

ได้มีการขอพงขอพรก่อนที่จะมาดูที่นี่ไหม

ตอนตอนที่จะมาก่อนที่จะมาถึงนี่ก็คือไปที่คำชโนธค่ะ

ก็ขออุบไว้ดีกว่าค่ะ

ขอพรปู่กับย่านะคะ

คุณผู้ชมนี่แหละฮะเป็นบรรยากาศนะครับ

ไม่ค่ะอยากมาดูเป็นบุญตาสักครั้งหนึ่งค่ะ
ความเชื่อเรื่องของพญานาคคุณป้าเองเชื่อมากน้อยแค่ไหน

แต่ยังไงล่ะเราก็เชื่อ
ไม่นั่นเนาะมันก็คู่กับพระพุทธศาสนาของเรามาแต่ไหนแล้ว

ค่ะ วันนี้เลยอยากตั้งใจจะมาเห็นใช่ไหม

ฝั่งแม่น้ำโขงนู่นสุดนู่นเลย
แล้วรับสายตาอีกใต้ผู้ไม้ก็ยังมีคนไปจับจองพื้นที่อีก
เพื่อที่จะรอชมบ้างไฟพญานาคในค่ำคืนนี้
ซึ่งนี่เป็นบรรยากาศล่าสุดครับริมฝั่งแม่น้ำโขง

หวังว่าวันนี้ผมและทีมงานของเรา
รวมทั้งประชาชนที่พลพิสัยแห่งนี้
จะได้เห็นบ้างไฟพญานาคตามที่พวกเราทุกคนนั้นตั้งใจเอาไว้

กลับมาติดตามในช่วงของไทยรัฐนิวโชว์อีกครั้งหนึ่งนะครับ

เพราะปีที่แล้วที่นี่ขึ้นมาทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ลูก

แล้วกลับมาติดตามในช่วงของไทยรัฐนิวโชว์นะครับ

เปลี่ยนนามสกุลแล้วนะต่อไปนี้ไม่ต้องเรียกว่าทัศนัยโค้ทอง
เรียกทัศนัยไปทุกที่นะคะ อยากให้ไปไหนก็บอกกันได้แล้วคุณทัศ